อีกหนึ่งเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นในพื้นที่ราชบุรีเหมือนกันนะครับค่ะ
เป็นกรณีของน้องนักเรียนม.ปลายเป็นผู้หญิงครับ
เป็นคนใต้นั่งรถไฟเพื่อจะไปเข้าค่ายอบรม
เตรียมที่อยากจะสารฝันตัวเองอยากเป็นเพศรัชกร
นั่งรถไฟมาด้วยความรีบแล้วก็กลัวว่าจะ ลงจุดหมายปลายทางผิดสถานี
จังหวะกำลังก้าวขาจะลงจากรถไฟอะครับรถไฟเคลื่อนตัวออกพอดี
น้องพลัดตกรถไฟ และสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบครับบริเวณสถานีรถไฟบางตาลครับ
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี พบร่างของน้องผู้หญิงครับ
อายุ สิบหก ปี เรียนอยู่ชั้นม.ปลายโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังนะฮะ
พยายามที่จะช่วยชีวิตน้องแล้วแต่สุดท้าย น้องเสียชีวิตนะครับ
เพื่อนของน้องบอกว่า น้องผู้ตาย มากับเพื่อนๆรวมแล้วสามคน ค่ะ
จะมาเข้าค่าย เข้าค่ายเปิดบ้านอาจารย์ใหญ่
เตรียมความพร้อมสำหรับชั้นม.ปลายครับเพื่อ จะเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย อืม
เข้าค่ายเนี่ยจัดขึ้นที่นครปฐม ก็นั่งรถไฟมาจากกันตังนะฮะ
จังหวัดตรังช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ รถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟขบวนรถเร็ว หนึ่งหก
วิ่งกันตังกรุงเทพอภิวัตรหรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละ ค่ะ
จะมาลงที่นครปฐมแต่จังหวะที่แล่นมาถึงสถานีรถไฟบางตาล
จุดนี้ที่บ้านโป่งเนี่ย ช่วงจังหวะนั้นมีเจ้าหน้าที่ประกาศว่าสถานีต่อไป
นครปฐม พวกน้องๆเองก็ตกใจเพราะว่าเห็นนักเรียนหลายคน
เขาเก็บข้าวเก็บของก้าวลงจากรถไฟ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยสงสัยลงสถานีนี้หรือเปล่า
ถ้าไม่ลงตรงนี้อาจจะผิดและไม่ทัน
ก็เลยรีบเก็บของลุกตามเพื่อจะก้าวลง
น้องผู้ตายเป็นคนสุดท้ายที่ก้าวขาลง
จังหวะนั้นรถไฟเคลื่อนตัวออกจากสถานีพอดีครับ
ร่องตรงนั้นน่ะเพราะว่าตอนที่เจอเนี่ยร่างของน้องเนี่ยตกอยู่ข้างใต้
แท่นปูนที่เป็นชานชาลาตรงที่มีเงานั่นนะฮะ
แล้วก็นำร่างน้องขึ้นมาเพื่อที่จะยื้อชีวิตปฐมพยาบาล
แต่สุดท้ายเป็นข่าวเศร้าครับ

น้องที่ตายเนี่ยเป็นคนน่ารักมากมีความฝันอยากเรียนเภสัช
อยากจะเข้าคณะเพศศาสตร์เพื่อเป็นเพศรัชกรนะฮะ

ก็ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเรื่องเศร้าแบบ